ร้านนี้เลยเรามีโรตีอร่อยๆพร้อมโปรเด็ดๆมาฝากจ้า มา
มามาร้านโรตีบังมิงบ้านสวนนะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
คุณอัศมินมาลาศรีหรือว่าบังมิงเจ้าของร้านปิ้งไอเดียเลยดัดแปลงเมนูที่แสนจะธรรมดาแบบโรตีทั่วๆไปเนี่ย
ให้มีความแปลกใหม่ยิ่งใหญ่อลังการกับเมนูนี้โรตีเขาดิน เมนูนี้นะเป็นเมนูเด็ดมัดใจเด็กเลยคุณ
เขาจะนำแผ่นแป้งโรตีมาทอดขึ้นรูปให้เป็นภูเขาแบบนี้ นะคะแล้วตกแต่งด้วยนมข้นหวานช็อกโกแลต แบบนี้นะ
ผงโกโก้เกร็ดน้ำตาลสีสีทานเข้าไปมันจะแบบกรอบหอมหวานถูกใจเด็กจ้า ครับ
แล้วอีกเมนูก็จะเป็นของขาวเป็นเมนูแบบขาวก็ได้
โรตีแฮมเบอร์เกอร์ไข่ดาว ว้าวไหมเป็น เมนูอันนี้คือถูกใจวัยรุ่นนะ เฮ้ย เออ
เขาเปลี่ยนแป้งขนมปังเอาแป้งโรตีมาทำแทน
แล้วก็ใส่เนี่ยเห็นไหมไข่ดาวลงไปใส่ชีสลงไป
ได้รสชาติที่อร่อยแปลกใหม่ไม่เหมือนใครด้วยนะ โรตีแบบทั่วไปอื่นๆก็มีเหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบข้าวแบบหวานเป็นสิบเมนู
ไม่ว่าจะเป็นมัตตะบะก็มีมัตตะบะเนื้อมัตตะบะไก่โรตีตบ
โรตีเครปโรตีชีสโรตีรูไส้ทะลักโรตีห่อกล้วย
มีหมดและแต่ละเมนูเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านด้วยนะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีพวกเครื่องดื่มอาโรตีก็ต้องทานคู่กับอะไร อะไร
เครื่องดื่มอร่อยอย่างพวกแบบชาใช่ไหมกาแฟโอเลี้ยงอะไรต่างแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยังมีเมนูอาหารจานเดียวอย่างข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อแกงเนื้อแกงไก่อะไรต่างเนี่ย
ข้าวแกงเขามีนะคะอาหารทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมาเป็นฮาลานนะคะ
สูตรตำรับสามจังหวัดชายแดนใต้ที่แท้ทรูเลย
ราคาอาหารและเครื่องดื่มเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ไม่แพง
ถือว่าถูกอิ่มอร่อยคุ้มสบายกระเป๋าแล้วก็บรรยากาศดีด้วยร้านเขาตกแต่งสวยงาม

ในช่วงนั้นอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะขอโทษค่ะ